พาไปดูหนุ่มหล่อกันบ้างดีกว่า
หนุ่มหล่ออยู่เฉยมันก็หล่ออยู่แล้ว
และยิ่งถ้าอยู่หล่อแล้วก็แบบรักสัตว์อะไรแบบนี้มันเพิ่มความละมุนคุณผู้ชมค่ะ

ต้องให้ค่ะหนุ่มก๊อตนะคะ
กับเจ้าหมาน้อยในกองถ่ายนี่
บอกเลยว่าผิวปากเรียกไม่กี่ทีนะ

น่ารักมากนะคะรูปหัวให้เล่นอะไรอย่างนี้
และความขี้เล่นความชิวของเจ้าตัวก็คือให้น้องหมาเลียมือไปเลยจ้า
เห็นมุมแบบนี้บอกเลยว่าสาวใจบางในความแบบเอ็นดูตะมุตะมิของน้องหมานะคะ

แฟนคลับหลายคนรัวคอมเมนต์เลยบอกว่านี่ขนาดแบบ

แต่บอกเลยว่าคุณก๊อตเขาแบบรักหมดเลย
และความละมุนกรุ่มกริ่มของก๊อตจิรายุนะคะ
กับสิงสาราสัตว์ยังไม่หมดแค่น้องหมาจ้ะนะฮะ
ปีนี้ปีเสือคุณผู้ชมค่ะก็ต้องรักเสือกันหน่อย

นี่เสือจริง เสือน้อยตัวเล็ก

ก็โพสต์ท่ารูปหัวเจ้าเสือน้อยแบบนี้
หลายคนบอกว่าอุ๊ยอยากเป็นเสือจังเลย

เอฟซีเขาจัดเต็มกับคอมเมนต์สุดเลย
บอกว่าถ้าเธอเป็นเสือเราพร้อมเป็นเหยื่อให้เธอขยี้ บางคนบอกว่าเฮ้ยภาพนี้ดูดีๆ
เขามีเสือสองตัวนะแก เสือน้อยกับเสือใหญ่ ยังไม่หมดเท่านี้ค่ะพี่ก๊อตจิรายุเคมีดีจัดคุณขา
ไม่ว่าจะอยู่กับสัตว์ประเภทไหนแล้วแล้วก็

เดี๋ยวภาพขึ้นมา